มาดูสถานการณ์ที่จังหวัดเพชรบุรีกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับก็สืบเนื่องมาจากการระบายน้ำออกจากเขื่อนแก่งกระจาน
เพื่อจะรองรับเรื่องของฝนตกหนักในช่วงนี้

เพราะว่าภาคใต้หรือว่าแถวนั้นลงไปเนี่ย
เขาตกหนักก็ช่วงปลายปีนะครับ
เอาละครับวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรีก็ลงพื้นที่ด้วยนะครับ

ไปดูการระบายน้ำในพื้นที่นะฮะ
เพราะว่าจากเขื่อนแก่งกระจานจะลงมาที่เขื่อนเพชรก่อนนะฮะ

พลเอกประยุทธ์ได้พบปะกับชาวบ้านในพื้นที่ยืนยันว่า
แม้ว่าจะต้องถูกน้ำท่วมแต่จะทำให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด
ตอนนี้พร่องน้ำในเขื่อนเพชรไปแล้ว
จึงสามารถรับน้ำไว้ได้
ก็เป็นการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลนะครับ
แล้วก็ยังต้องดำเนินการอีกหลายคลองบางจุด
ยังมีปัญหาอยู่เพราะว่าเป็นพื้นที่ของประชาชนไม่ใช่พื้นที่ของทางราชการ
ถ้าประชาชนไม่ให้ขุดก็ขุดยากก็ต้องไปดูต่อไปว่าจะแก้ปัญหาได้อย่างไรนะฮะ
ซึ่งรัฐบาลก็จะมีค่าชดเชยให้อยู่แล้วสำหรับพื้นที่ที่เสียสละ
เป็นพื้นที่รับน้ำให้มีการขุดคลองเอาไว้
พลเอกประยุทธ์บอกว่าการลงมาพื้นที่ในครั้งนี้ก็มาติดตามโครงการต่างด้วยนะครับ
พบว่ามีประสิทธิภาพในการช่วยการระบายน้ำลดผลกระทบจากน้ำท่วมในจังหวัดเพชรบุรีได้เป็นอย่างดีนะครับ
บรรยากาศวันนี้ก็มี ชาวบ้านนะครับในพื้นที่นะฮะก็มา รอการต้อนรับท่านนายกเยอะให้กำลังใจเยอะนะครับ
แล้วที่สำคัญวันนี้ก็คือสังเกตสังกาก็คือหมายเลขทะเบียนรถของนายกนะครับ
ที่ลงพื้นที่เจ็ดกไก่ททหารเจ็ดศูนย์สองสี่ตอนที่มาถึงเขื่อนเพชร
ทุกครั้งที่ลงพื้นที่ค่ะต้องดู ทะเบียนรถค่ะ ใช่ อ่า
ถูกมั่งไม่ถูกมั่งก็ อย่าไปว่าลุงตู่นะลุงตู่ท่านก็ไม่รู้เรื่องหรอกก็ว่ากันไป
ว่าเอารถคันไหนมาให้นั่งไปนะครับ
ก็เนี่ยแหละฮะทุกคนก็จับไม้จับมือนะครับแล้วก็บอกว่าดีใจที่นายรัฐมนตรีลงพื้นที่มาดูแลปัญหาให้กับประชาชน
ส่วนสถานการณ์น้ำในเขื่อนแก่งแก่งกระจานตอนนี้นะคะคุณผู้ชมอธิบดีกรมชลประทานอธิบดีทองเปลวกองจันทร์บอกว่า
น้ำในเขื่อนจะล้นสปิลเวย์ในระดับสูงสุดคือ สิบ สิงหาคมนี้นะคะ
ตลอดสัปดาห์จนถึงปัจจุบันกรมชลประทานยังคงเร่งดำเนินการระบายน้ำในอ่างใช้วิธีดึงออก
เพราะว่าเป็นพื้นที่ลาดชันนะคะน้ำจะไม่ท่วมขังสูงค่ะ
แต่ว่าต่อจากนั้นเนี่ยอีกสิบห้าชั่วโมงก็จะถึงเขื่อนเพชร
แล้วก็คาดว่าอีกยี่สิบชั่วโมงก็จะถึงตัวเมืองเพชรบุรี
ก็คือประมาณวันแม่นะคะสิบสองสิงหาคมคือน้ำจะถึงตัวเมืองเพชรบุรี
แต่คาดว่าระดับน้ำท่วมในตัวเมืองเนี่ยน่าจะไม่สูงมากนักนะคะ
เข้าตัวเมืองเพชรแล้วก็ไปตามพื้นที่อำเภอต่างก่อนลงสู่ทะเลนะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่า
พอไปถึงตัวเมืองเพชรแล้วน้ำท่วมอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ย
คาดว่าจะใช้เวลาระบายสักประมาณสองสัปดาห์
ขึ้นอยู่กับสภาพของน้ำทะเลหนุนสูงในพื้นที่ด้วย
แต่ว่ามีบางจุดตามที่มีการนำเสนอข่าวเนี่ย

แต่ตัวเมืองอาจจะไม่หนักมากนักนะคะ